คุณผู้ชมมาดูกันต่อความน่ารักน่าชังของบ้านนี้นะคะ

กับลูกสาวน้องแป๋วแหววเดมี่คุณผู้ชม

โดนตกกันหลายคนรวมไปถึงหนุ่มชินชินวุฒิคุณผู้ชมนะคะ

ล่าสุดนะคะน้าชินเนี่ยค่ะเพื่อนสนิทแม่ลีเดียออกปาก

งานนี้นะชินเลยขอประกาศต่อหน้าแม่ลีเดียเลยว่า
ฉันเห็นแววแล้วนะหลานคนนี้มันมีแววแบบ

โตขึ้นต้องสวยเสน่ห์แรงแน่นะ
ชินบอกเลยว่าจะแท็กทีมพ่อแมททิวนี่แหละ

คอยสกรีนหนุ่มที่เข้ามาจีบหลานสาวแน่นอนค่ะ
เดมี่แค่สามขวบนะคะน้าเนี่ยพากันห่วงหลานกันแล้วค่ะ
ไปฟังเสียงน้าชินเล่าวีรกรรมต่อจากคลิปหน่อย
เดมี่มันแสบขนาดไหนคุณผู้ชมฟังหน่อยค่ะ
ตลกมากเลยอะอันนี้มันไม่ได้อยู่ในในคลิปด้วย
ถ้าเดมี่ไปถาม ไปถามเดียว่า
ชวนลุงชินมาเล่นแคมปิ้งได้ไหม
นางเข้าไปเว้ยนางปีนเก้าอี้
ปิดม่านปิดประตูอยู่กับกูสอง

พาผู้ชายเข้าห้อง ตายแล้ว
เดียก็แบบแหมเดมมี่
แล้ว นางมีจริตบางอย่างที่เรารู้ว่าโตขึ้น
นางต้องแบบผู้ชายต้องติดแน่นอน
จะปกป้องหลานด้วยชีวิต

อย่างนี้เลย ก่อนถึงคุณชินน่ะคุณพ่อเขาอะ
ไว้หนวดรอแล้ว โอ้แต่วันนี้จะเจอน้องเดมี่นะ มีงานเอเรียลไง นี่ไง

เดี๋ยวต้องไปสัมภาษณ์เปิดใจน้องเด็กหญิงเดมี่แล้ว

น่ารักมากจริงน่าดูมากเลยเนาะ